ที่เปลี่ยนลุคจากสาวใสมาเป็นสาวเซ็กซี่
กับการอัพไซต์เสริมอึมนะคะ
ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้เจอกับน้องสาวเธอ

มีแพลนบ้างไหมที่จะไปอัพไซต์เสริมอึมตามรอยพี่

ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่มากพอสมควร
อะยิปโซว่ายังไงทำไม่ทำดีคะ

ที่แบบว่าจะอยู่ดีไปแม่ไปกันเถอะอะไรอย่างนี้
มันไม่ใช่กิจกรรม ยามว่างเท่าไหร่